กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับการนัดสืบพยานทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยในคดีคุณครูจอมทรัพย์
ซึ่งเราก็จะได้เห็นหลักฐานของทั้งสองฝ่าย แล้วนะคะ ทั้งฝั่งของตำรวจเองมี หลักฐานอะไรสำคัญครับอืม
ฝั่งของครูจอมทรัพย์เองมีหลักฐานอะไรสำคัญนะคะ
ก่อนหน้านี้ฝั่งของครูจอมทรัพย์หลักฐานสำคัญบอกว่าอยู่ที่พยานที่เห็นเหตุการณ์
สองคนด้วยกันนะคะซึ่งสองคนนี้ค่ะได้รับหมายสารจากจังหวัดนครพนมแล้วนะคะ
ในการนัดสืบพยาน แปด กุมภาพันธ์นี้และบอกว่าจะมาตามนัดค่ะ
สารจังหวัดนครพนมส่งหมายนัดสืบพยานปากสำคัญในคดีนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูชาวจังหวัดสกลนครร้องทุกข์ตกเป็นแพะคดีขับรถชนคนตายค่ะ
พยานปากสำคัญสองคนก็คือนางทัศนีหานพยักษ์และนางทองเรศวงศรีชา
เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ในคดีช่วงที่เกิดเหตุและเคยออกมายืนยันตรงกันว่า
และจำได้เพียงเลขทะเบียนคือ ห้าหก ส่วนอื่นไม่สามารถจำได้นะคะ
ซึ่งพยานทั้งสองคนยืนยันว่าพร้อมที่จะไปเป็นพยานในการตามเป็นตามหาความเป็นจริง
ในการนัดสืบพยานของศาลจังหวัดนครพนม แปด กุมภาพันธ์นี้
ด้านพลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติคุณ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่า
ตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมได้รับคำสั่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกขั้นตอน
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจว่าเป็นไปตามความจริงนะคะ
ซึ่งในคดีนี้รอเพียงศาลจังหวัดนครพนมทำการสืบพยาน แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ให้เป็นไปตามการพิจารณาหรือคดีค่ะ
และหลังขั้นตอนการสืบพยานของศาลจังหวัดนครพนมแล้วเสร็จนะคะตำรวจจะดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอนทางกฎหมายเกี่ยวกับพยาน
เอกสารหลักฐานทุกขั้นตอนในการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เชื่อว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ส่วนจะดำเนินคดีหรือเอาผิดเพิ่มเติมกับใคร
ต้องรอกระบวนการของศาลให้สิ้นสุด
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนค่ะ